พี่นักข่าวก็เลยไปถามดูนะคะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มเมฆเขาก็ออกมายืดออกแมนตอบออกสื่อแล้วนะว่าตอนนี้
แล้วก็ยังปากแข็งนะไม่ขอระบุสถานะค่ะ

เอาเป็นว่าถ้าเลือกสถานะเป็นมากกว่าคนพิเศษเมื่อไหร่
ก็ไว้มาอัปเดตกันอีกทีนะคะ

เรียกว่าเราคุยกันเป็นแบบเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าครับผม
ตอนนี้คือผมยังแบบไม่ ไม่ยัง

ยังไม่มั่นใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ก็เลยคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อน
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทครับผมก็เป็นเพื่อนสนิท

ฉะนั้นแล้วเราก็เลยเหมือนแบบไม่ได้พยายามที่แบบจะเข้าไปจีบอะไรประมาณนั้น

อันนี้ก็คือคำตอบ
ก็เป็นเพื่อนที่พิเศษกันครับ
เออพอถามเรื่องความรักนี่
ตอบแบบไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่นะ